ตลอดตลาด

คุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันหน่อย
หลายคนบอกว่าโอ๊ยราคาของแพงขึ้นอะไรจะปรับขึ้นบ้างหรือเปล่า

สำหรับใครที่ชอบทานเห็ดนะคะ
ฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เห็ดนางฟ้าค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูนะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เข็มทองก็สามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดแล้วไปดูเนื้อสัตว์กันหน่อยนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง สตางค์ต่อฟองนะจ๊ะ
คุณผู้ชมราคาสินค้าคงที่อยู่นะ

อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างบางอย่างเล็กน้อยนะคะ